มาตามกันต่อนะคะสำหรับประเด็นนางเอกดัง
จ่อฟ้องพวกนักเลงคีย์บอร์ดนะคะที่เข้ามาโพสต์ด่าแบบหยาบคาย
ซึ่งมีการเปิดเผยผ่านเพจของทนายนิด้านะคะซึ่งก็เป็นทนายความของนางเอกสาวรายนี้ด้วย
บอกคุณผู้ชมแบบนี้นะตอนแรกเนี่ย
คนพุ่งเป้าไปที่แต้วนัทพรเพราะกำลังมีดราม่าโดนถล่มเละ
หลังจากที่เปิดตัวหวานใจคนใหม่อย่างไฮโซไนไปแต่บันเทิงไทยรัฐเช็คจากผู้จัดการส่วนตัวของแต้วแล้วนะคะ
ยืนยันว่าไม่ใช่ประจวบเหมาะกับพี่หนุ่มกัญชัยเองก็ยืนยันอีกเสียงว่า
เคสนี้เนี่ยไม่ใช่แต้วเช่นกันทีนี้ชาวเน็ตค่ะก็เริ่มพุ่งเป้าไปที่เป้าหมายใหม่ทันทีเลย
ซึ่งก็ไม่ใกล้ไม่ไกลเป็นหนึ่งในสมาชิกแก๊งเฟอร์บี้ด้วยนั่นก็คือนางเอกสาวแมทพิรณี
ที่ตั้งแต่คบหาดูใจกับไฮโซสงกรานก็เจอชาวเน็ตตามจิกตามแซะตามโพสต์ด่าหยาบคายไม่เลิก
เรียกว่าโดนกันข้ามปีเลยก็ว่าได้นะคุณผู้ชมนะและที่ตอกย้ำว่าอาจจะเป็นแมทมากขึ้นไปอีกก็ตรงนี้เลยค่ะ
หนูน้อยบนยอดเขาอนาวเหน็บได้มีการแชร์โพสต์ของทนายนิด้าเรื่องคดีดาราฟ้องหมิ่นประมาท
ซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นว่าไม่แต้วก็แมทน่ะสองคนนี้
ปรากฏว่าในคอมเมนต์นี่เองค่ะมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะ
บอกว่าคงเป็นแต้วเพราะถ้าเป็นแมทคงฟ้องไปนานแล้ว
แล้วปรากฏว่ามีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งชื่อว่าแมทพิรณีเข้ามาตอบกลับชาวเน็ตด้วยข้อความบอกว่า
ที่นานเพราะติดหลายอย่างค่ะตอนนี้ไม่ติดอะไรไม่มีงานของผู้ใหญ่ที่เคารพรักท่านไหนต้องให้เป็นกังวลแล้ว
โอ้โหพอชาวเน็ตเห็นเฟซบุ๊กนี้บางคนก็เข้ามาทักนะคะบอกว่า
จำได้นี่ว่าเฟซบุ๊กนี้เนี่ยเป็นเฟซบุ๊คส่วนตัวของแมท แล้วก็มีหลายคอมเมนต์เชียร์ให้เธอฟ้องเลย
เพราะบางคำพูดเนี่ยมันเกินไปจริงบางคนบอกว่าแมทต้องใจแข็งนะห้ามรับกระเช้าแล้วก็บอกว่าขอเป็นกำลังใจให้อีกด้วยนะคะ
แต่เราก็ยังฟันทงไม่ได้นะคุณผู้ชมว่าเฟซบุ๊กนี้เนี่ยจะเป็นของแมทจริงหรือเปล่า
รอติดตามกันต่อไปนะคะว่าสรุปว่านางเอกดังคนไหนจะเจาะฟ้องนักเลงคีย์บอร์ดกันแน่
เฟซบุ๊กเนี่ยล่าสุดอัปเดตมาแล้ว น่าจะเป็นของจริง
เพราะมีการเข้ามาตอบคอมเมนต์ตามที่เพจที่แชร์เรื่องของแมทแล้วเตรียมจะฟ้อง
แถมยังบอกให้ชาวเน็ตบางรายที่คอมเมนต์ด่าให้เตรียมตัวเอาไว้ด้วยนะคะ
ในโซเชียลก็เริ่มช่วยกันแคปคนด่าส่งมาฟ้องแมทกันใหญ่เลย
คอมเมนต์เนี่ยก็แท็กหาทนายนิด้าด้วยก็ร่วมด้วยช่วยกันไป
บางคนนะคะก็อินบล็อกมาบอกว่าขอโทษซึ่งให้เหตุผลว่าเป็นโรคซึมเศร้า
นี่ไงตอนส่งมาขอโทษก็ร่ายยาวเรื่องราวชีวิตน่าสงสารอย่างนู้นอย่างนี้
แต่ตอนคุณด่าเขาคุณก็ไม่คิดว่าเขาเองก็รู้สึกยังไงเขาก็ เสียใจกับ่ คำพูดของคุณเหมือนกัน ใช
ต้องคือบางคำพูดเนี่ยบางคอมเมนต์ที่เข้าไปโพสต์ไปต่อว่าเขาในพื้นที่ส่วนตัวมันค่อนข้างจะรุนแรงเกินที่คนคนหนึ่งจะรับไหว
คุณผู้ชมอย่าลืมนะว่าถึงแม้เขาจะเป็นดาราแต่นั่นเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลการกระทำของคุณมันเป็นการกระทำที่หมิ่นประมาทแล้วก็ผิดกฎหมายนะ
แต่คือก็ถามว่าด่าเขาก็ด่าเอาเกินเรื่องจริงๆคุณผู้ ชมถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามข่าวแมทมาเนี่ยตั้งแต่มีเรื่องราวว่าคบหาดูใจกับคุณสงกรานต์เนี่ยสารพัดจะอี ที่คุณคิด มาด่าเขาได้จริงด่าทุกอย่าง
แล้วถ้าเกิดว่าแมทฟ้องจริงบอกเลยว่าแมทไม่ต้องรับงานอีกยาวเลยค่ะเพราะว่าฟ้องคนละล้าน ก็ได้
แล้วที่สำคัญคือผ่านมาเนี่ยเขาโดนมาตลอดมูลค่าความเสียหายที่เขาต้องเสียงานไปเนี่ยมันเท่าไหร่ถูกไหม
เอาเป็นว่าใครนะคะที่คิดจะคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ดาราไม่ใช่แค่แมทนะคนอื่นๆก็ตามเนี่ยตั้งสตินิดนึง สมัยนี้มันฟ้องได้จริงๆนะแล้วก็สามารถจัดการคุณได้จริงๆด้วยนะคะคุณผู้ชม นะ นิดหนึ่งนะใจเย็นๆ ค่ะ